ของทีมชาติไทยนะครับที่จะลงแข่งขันในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือว่าอาเซียนคัพในวันนี้เป็นนัดแรกนะครับก็จะพบกับติมอร์เลสเต้นะครับโดยเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวความพร้อมนะครับทางด้านกุนซือของทีมอย่างมาโน่โพลกิ้งนะครับก็ออกมาบอกว่าตั้งเป้าที่จะพาแชมป์กลับประเทศไทยให้ได้นะครับ

รับนักเตะที่มาจากยุโรปแม้ว่าจะมีเวลาไม่มากแต่เชื่อว่าทุกคนนั้นเล่นร่วมกันได้นะครับส่วนนักเตะในไทยลีกต่างก็เคยเล่นด้วยกันไม่อยากมองว่าเป็นปัญหาเพราะเชื่อว่าทุกคนนั้นมีคุณภาพแล้วก็แม้จะมีเวลาเตรียมทีมที่ห้าวันเท่านั้นนะครับแต่ก็ถือว่าน่าพอใจต้องหาจุดลงตัวโดยเร็วนะครับมาโน่นั้นก็ทิ้งท้ายนะครับว่ารายการนี้ไม่ได้มีแค่ไทยกับเวียดนามซึ่งเป็นแชมป์เก่าเท่านั้นแต่ต้องสู้กับทุกทีมต้องเดินหน้าไปทีละเกมนะครับมองที่นัดแรก
ทุกคนนั้นจะช่วยกันทำผลงานนัดแรกให้ดีที่สุด
เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ทีมแล้วก็เรียกรอยยิ้มให้คนไทยนะครับ
ขณะที่ทางชนะทิพย์สงกระสินนะครับกัปตันทีมชาติไทยในชุดนี้
นัดสุดท้ายของฤดูกาลสองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวานนี้นะครับ
จากจังหวะที่เจตนายิงแล้วโดนบอลผิดเหลี่ยมนะครับ
อันดับสุดท้ายของตารางหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ซึ่งเป็นแอสซิสที่หกของเมซี่เจในซีซั่นนี้นะครับ
ซึ่งกัปตันเจก็จะเดินทางมาสมทบกับทีมชาติไทยที่สิงคโปร์
แล้วก็คาดว่าน่าจะถึงวันนี้นะครับ
ก่อนกักตัวหนึ่งวันตามมาตรการของสิงคโปร์นะครับ
ไปดูคาดการณ์สิบเอ็ดคนแรกของทีมชาติไทย
คาดว่าจะลงสนามพบกับตีมอลในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ผู้รักษาประตูนั้นก็กวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ส่วนกองหลังสี่คนนั้นแบ็คขวาเป็นทิสซองโด
คู่เซ็นเตอร์นั้นเป็นมาเนลทอมเบียกับเอเลสดอเลาะนะครับ
ขณะที่กองกลางก็จะนำโดยพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ
ยืนเป็นตัวรับส่วนธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแล้วก็สารัชอยู่เย็นนั้นจะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับ
ขณะที่แนวลุกสามคนนั้นก็เป็นสุภโชคสารชาติปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์นะครับ
คอยปั้นเกมลุกสนับสนุนธีรศิลป์แดงดาเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ
โปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีมชาติไทยนั้นก็จะพบกับตีมอลเลสเต้เวลาสี่โมงครึ่งนะครับ